เอาไปทานข้าวกันไหมคะ หาอะไรอร่อยทานนะไปตลอดกินกันหน่อยคุณผู้ชม ไปค่ะ
โดยเฉพาะสายเส้นนะเราจะเอาใจคุณผู้ชมเป็นพิเศษ
เพราะว่าร้านนี้มันเลิศมากค่ะก็คือร้านบะหมี่หัวโต
กิโลห้าบาทหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าอร่อยเด็ดจริงค่ะ
ไปกันที่บริเวณสี่ย่านกรุงเทพมหานครนี้เองนะคะกับร้านตำนานความอร่อยกว่าห้าสิบปีค่ะ
ส่งต่อการดูแลมาถึงรุ่นที่สองสูตรเด็ดเคล็ดลับเขาก็คือเนี่ยแหละค่ะ
การนวดเส้นสดสดผสมผสานถึงสี่ขั้นตอนนวดกันแบบชั่วโมงต่อชั่วโมงค่ะ ครับ
ทำให้เส้นนั้นมีความสดใหม่เสมอหอมเหนียวนุ่มมากเป็นพิเศษนี่
ลวกกันสดอย่างนี้เลย ไม่แค่นั้นนะคะจะเสิร์ฟมาพร้อมกับหมูกรอบที่ทำเอง ครับ
เนื้อนั้นนะคะกรอบนอกนุ่มในชุ่มฉ่ำ แถมยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ
เกี้ยวหมูเนื้อบางเฉียบทางร้านเขาก็ทำเองเหมือนกันเนี่ยค่ะ
ห่อกันสดแบบนี้เลยนะคะ และแน่นอนค่ะว่าเมนูที่ขายดิบขายดีของที่นี่ก็จะต้องเป็น ครับ
บะหมี่เกี้ยวแห้งหมูแดงหมูกรอบค่ะ เมนูสุดคลาสสิกเลยที่เรียกว่าอร่อยครบรสแทบไม่ต้องปรุง โอ้โห
ครับ หรือจะลองเมนูที่ได้รับการพัฒนาต่อยอดเป็นบะหมี่ผัดหมูแดง รสชาติก็เข้มข้นกลมกล่อมเหมือนกันนะคะ
ใครเห็นแบบนี้แล้วอยากจะไปลิ้มลองนะคะบอกเลยว่าไปกันได้ทุกวันตั้งแต่เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่ม
เพราะไม่ใช่แค่นี้นะทางร้านเขายังเมนูอื่นรับรองด้วยนะคะ
กลืนน้ำลายแป๊บแล้วจะบอกคุณผู้ชมว่าติดตามรายการต่อไปนี้ให้ได้ด้วยนะคะนั่นก็คือรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องค่ะ
เสาร์นี้นะคะต้อนรับเดือนแห่งความสุขกับพี่น็อตบรลิศค่ะ
จะพาเราไปตามหาสามเมนูสุดยอดคุณภาพเลยนะคะ
เริ่มต้นกันที่บะหมี่หมูย่างสูตรโบราณค่ะ
ที่เขาใช้ผงข้าวอังคักหรือว่าข้าวแดงเนี่ยมาเป็นวัตถุดิบเพิ่มความอูมามิ
พร้อมความอร่อยของคนจีนโบราณ
เป็นส่วนประกอบในหมูย่างที่ร้านชามมานะค่ะ ต่อด้วย ยูซุโชยุราเมนนะคะเป็นราเมนที่ใส่น้ำส้มยูซุเอ่อยูซุพันดีค่ะเป็นส่วนผสมในน้ำซุปเจ้าแรกในประเทศครับ ค่ะ
อยู่ใจกลางสยามสแควร์ที่ยูซุราเมน เออ รสชาติดี ปิดท้ายกันด้วยสปาเกตตี้หมูทอด ราดซอสไฮยาชิ และสปาเกตตี้ซอสโชยุบัตเตอร์ค่ะ จากโอมุ Japanese ต้นตำรับข้าวห่อไข่สไตล์ญี่ปุ่น ส้มยูสุส้มยูสุ ใช่ เออ
ฝีมือคนไทย นี่เลยหลากหลายเรื่องราวนะคะมาเดินทาง ครับ
ตามหาที่สุดของวัตถุดิบสุดพิเศษในเมนูเส้นนี้ไปพร้อม
กับรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง ตามพี่น็อตไปเขาเป็นนักล่า ค่ะนักล่า
เส้น ถูกต้องแล้วหลากหลายเมนู นักล่าเมนูเส้น
น่าสนใจนะคะใครหิวก็ไปหาตามกินตามทานกันได้แต่ละ
สถานที่รสชาตินี่เด็ดมากพี่น็อต confirm มาแล้ว
ดูแล้วโหลำบากท้องเลย
มันร้องเรียกอยากจะกินอยากจะกิน

เดี๋ยวนะ เดี๋ยวอันนั้นอาหารไม่ย่อยหรือเปล่า

โอ้เอ้ยระบบขับถ่ายผิดปกติไหม